การเดินทางเข้าชมนิทัศกาล
ในงานพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะครับ

ยังมีผู้ที่เดินทางไปอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็ต้องจัดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็มีประชาชนวันนี้ที่เดินทาง

เดินทางไปที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
เข้าชมนิทัศกาล

ทุกท่านก็ต้องผ่านจุดคัดกรองกันก่อน
ตลอดสองวันที่ผ่านมา

ที่เดินทางมาเข้าชมนิทัศกาล

แล้วกว่า สามหมื่น คนนะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้

คือตั้งแต่ช่วงของวันแรกเนี่ย
จะเป็นลักษณะก็คือการเข้าให้

กลุ่มละ ห้าพันห้าร้อย คนที่เข้าไป
นะครับแต่ว่าตอนนี้ได้จัดใหม่แล้วนะครับ
เปลี่ยนเป็นกลุ่มย่อยนะครับ
คราวหนึ่งก็ตกประมาณหกร้อยคนนะครับ
แต่ว่ากลุ่มย่อยแต่ละกลุ่มที่จะเข้าไปห้ากลุ่มเนี่ย
จะเป็นเฉลี่ยรอบละ สามพัน คน

ก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมง
ตลอดการเข้าชมบริเวณพระเมลุมาตร
ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร
กระทรวงวัฒนธรรมมาคอยแนะนำให้ความรู้
แล้วพอก่อนที่จะหมดในแต่ละรอบ
ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ

เพื่อให้ท่านที่อยู่ในรอบนั้นได้เดินทางออก
แล้วก็ให้รอบต่อไปได้เข้ามานะครับ
นี่แหละครับคือภาพบรรยากาศนะครับ
การเข้าชมพื้นที่ด้านในพระเมลุมาตร
แล้วก็อาคารประกอบซึ่งมีพระที่นั่งทรงธรรม
แบ่งเป็นนิทัศกาลต่างเนี่ยหกอาคารด้วยกัน
ยังไม่ให้ขึ้นชั้นหนึ่งและชั้นสองเช่นเคยนะครับ
เพราะว่าวันแรกที่เกิดปัญหาเกิดขึ้น
ก็เลยต้องปิดชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ
นายกิตติพันธ์พานสุวรรณรองประหลัดกระทรวงวัฒนธรรม
บอกว่าต้องมีการจัดระเบียบกันเพิ่มเติมเล็กน้อยด้วย

เพราะว่าภาพรวมหลังการปรับเส้นทางการชมพระเมรุมาตร

จนการให้คำแนะนำการเข้าชม
พบว่าการเข้าชมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น
ต้องพยายามสร้างการรับรู้ประชาชน
เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการถ่ายภาพครับ

พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะ
งดเซลฟี่ตาโตแก้มป่อง

วัยรุ่นหลายคนเนี่ยคือ
คุณกิติพันธ์ท่านรองประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า

แล้วไปแชร์ในสังคมออนไลน์เนี่ยอันนี้มันไม่เหมาะสม
ก็วัยรุ่นลองเปลี่ยนไหม
เป็นแบบนั่งพับเพียบให้เรียบร้อย

แล้วก็ขอชื่นชมกับประชาชนที่มานั่งชมพระเมรุมาตร
บางคนก็ถึงขั้นกราบลงพื้นก็มี
นะครับคือแสดงความเคารพเป็นอย่างสูง
ขณะเดียวกันที่มีข่าวเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
ว่ามีนิสิตจะรับปริญญาและจ้างช่างภาพมาถ่ายงานรับปริญญาที่นี่
อันนี้ท่านก็ติงเลยว่าอันนี้ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
ทั้งตัวของนิสิตเองแล้วก็ผู้ที่รับจ้างถ่ายภาพ
คือทั้งสองฝ่ายไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
รู้ว่าเขาจ้างถ่ายภาพงานปริญญาแล้วก็มาใช้บริเวณของพระมิลุมาตร
เป็นฉากประกอบเป็นฉากหลังอันนี้มันไม่ใช่นะครับ
ก็กำชับกันไว้นะครับเผื่อท่านที่จะเดินทางกันในวันต่อไปนะครับเพราะว่า